ดวงดีสิคะมาอัปเดตกันเลย
ดวงดีเนี่ยไม่ใช่แค่คนเราเท่านั้นนะ
หมูก็ดวงดี ดวงดีแบบไหนล่ะ
ดวงดีก็คือว่ารอดตายมาได้ถึงสี่ครั้ง
เฮ้ยสี่ครั้งนี่รอดหมดเลย
รอดมาได้ตลอดคุณผู้ชมดูเจ้าหมูตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบุญรอดค่ะ
เป็นหมูเพศเมียอายุสองปี
ตอนนี้เนี่ยก็อาศัยอยู่ที่วัดนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะ
โดยพี่กู้ภัยมูลนิธิอริโยสามัคคีวัฒนาทวี
ก็คือพี่ทวีศักดิ์บุญเศษเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนนะเจ้าบุญรอดเกือบถูกโดนเชื่อดแล้ว
ระหว่างที่กำลังบรรทุกขนย้ายเจ้าหมูไปเนี่ยนะคะ
เขาก็ต้องขึ้นรถบรรทุกคันใหญ่เบียดกันไปหลายตัวใช่ไหม

แต่ปรากฏว่าเจ้าบุญรอดเนี่ยมันตกลงมาจากรถบรรทุก

ชาวบ้านเห็นว่าเอาหมูตัวนี้มันหลงมาอย่างไรล่ะ
ก็เลยนำมาให้กับพระครูสุวัฒนาพร
หรืออาจารย์พัฒน์อาริโยเจ้าอาวาส

เจ้าอาวาสท่านก็ชุบเลี้ยงเอาไว้นะ
แต่สืบไปสืบมาเนี่ยต้องบอกนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่มันรอดตาย
ครั้งแรกเนี่ยมันรอดตายจากการถูกนำไปเชื่อที่โรงฆ่าสัตว์
ครั้งที่สองก็รอดตายจากการตกจากรถบรรทุกมาเหมือนกัน
ครั้งที่สามรอดตายจากการที่ถูกชาวบ้านจะเอาไปเชื่อด
เนื่องจากว่าตอนที่ตกจากรถเนี่ยนะคะไปตกในชุมชนมุสลิม
ยังไงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
แต่ครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดรอดตาย
เพราะว่าก็มีคนเห็นแล้วก็นำไปถวายไปมอบ
ไปฝากเจ้าอาวาสให้ช่วยดูแลไว้
และเจ้าอาวาสวัดนาทวีท่านก็เหมือนกับว่าขอบินทบาทเจ้าหมูตัวนี้
เห็นไหมคุณสี่ครั้งรอดมาหุดหวิดน่ะ
อย่างนี้ต้องมีผ้าเจ็ดสีแปดสีไปผูกมันแล้วไหมคะ

เป็นหมูที่ดวงแข็งเป็นหมูอึดตายยาก
เรียกได้บูสบิลิสนะครับ
ที่เล่นหนังเรื่องคนอึดตายยากยังไม่แน่เท่าหมูตัวนี้เลย
ไงรอดมาแล้วสี่ครั้งนะสมชื่อเจ้าบุญรอดจริงเลยคุณผู้ชม